ตำรวจจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนสืบสวนคดีจ้างทำข้าวกล่องวันละหนึ่งหมื่นกล่องแล้วนะครับ
โดยคาดว่าภายในหนึ่งถึงสองวันนี้จะคลี่คลายคดีได้
แต่เบื้องต้นพบว่าผู้ว่าจ้างนั้นทำกันเป็นขบวนการแล้วก็มีคดีติดตัวเยอะแยะไปหมด

พลตำรวจตรีพยูธนศรีสืบวงศ์รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์
สอบปากคำนางธนิสรผู้เสียหายที่ถูกหลอกทำข้าวหนึ่งหมื่นกล่อง
หลังตั้งคณะกรรมการสอบสวนชุดใหญ่เพื่อคลี่คลายคดี
โดยแบ่งพนักงานสอบสวนออกเป็นสองชุด
ได้แก่ชุดที่ หนึ่ง ไปสอบปากคำผู้จัดการบริษัทไทยแอโร่จำกัดที่จังหวัดพิษณุโลก
เบื้องต้นทราบว่าโรงงานมีพนักงานเพียงแค่ สี่พัน คน และมีโรงอาหารบริการอยู่แล้ว
ผู้จัดการที่โรงงานไทโร่นะครับก็ได้รับทราบว่าทางพนักงานเนี่ยมี
ที่โรงงานไทโร่นี่การระบบการให้พนักงานทานข้าว

สอบปากคำผู้เสียหายและผู้เกี่ยวข้อง

รวมถึงผู้เห็นเหตุการณ์ในการทำสัญญา
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน และจะเร่งดำเนินคดีกับกลุ่มขบวนการที่มาหลอกลวงให้เร็วที่สุด ผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวด้วยว่าเบื้องต้นพบประวัตินางธนิตาจันอิ่มอายุ สามสิบสี่ ปี ชาวตำบลพญาแมนอำเภอพิชัย
ซึ่งอยู่บ้านเดียวกับนางสาวกัณหาไทยสุขใจ
ชักชวนนางธนิสรร่วมทำธุรกิจเข้ากล่อง
พบว่าทั้งสองคนเป็นผู้ชักชวนประชาชน
ให้ทำสัญญาทำข้าวกล่องส่งโรงงาน
โดยนางธนิตามีประวัติหลายคดี
ยักยอกทรัพย์ช่อกงครอบครองยาเสพติด
ในพื้นที่พิชัยพญาแมนจังหวัดอุตรดิษฐ์
และสายย้อยจังหวัดพิศนุโลก
ตอนนี้อยู่ระหว่างประกันตัวสู้คดี
ตำรวจจะเช็คกลับไปว่ามีคดีเก่าอะไรบ้าง
จะเป็นสาเหตุให้ขอเพิ่มโทษต่อไป
คาดว่าน่าจะใช้เวลาภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
คลี่คลายคดีดังกล่าว

ระบุว่าจากพฤติกรรมของผู้ว่าจ้าง
แสดงถึงเจตนาที่จะทำให้ผู้ถูกว่าจ้างผิดสัญญา

ดังนั้นนิติกรรมสัญญาที่ทำขึ้นมา
ไม่ได้มีเจตนาที่จะผูกมัดจริงตามข้อตกลง

และหากตรวจสอบว่าเจ้าของโรงงานไม่รู้เห็น

ก็ถือว่าการกระทำของผู้ว่าจ้าง

รวมถึงค่าประกันในการทำผิดสัญญาเท่านั้น
ซึ่งพฤติกรรมในลักษณะนี้เข้าข่ายช่อกงประชาชน

ก็สามารถฟ้องกลับในทางแพ่ง
ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้
ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
เปิดเผยถึงพฤติกรรมของขบวนการหลอกทำข้าวกล่องนี้ว่า
คนร้ายจะใช้วิธีเลือกเหยื่อจากเฟซบุ๊ก
ที่กำลังหางานทำหรือกำลังเดือดร้อน
จากนั้นก็จะตีสนิทและบอกว่า
มีสัมปทานทำข้าวกล่องน้ำดื่มกับบริษัทแห่งหนึ่ง
พูดจาหวานล้อมให้ผู้เสียหายหลงเชื่อ
สัมปทานและลงทุนทำสัญญาด้วย

คนร้ายก็พยายามทำทุกวิธีเพื่อบ่ายเบียง
ใจให้ผู้เสียหายทำผิดสัญญา
แล้วเชิดเงินสัมปทานและเงินประกันหลบหนีไป
ส่วนโรงงานที่ถูกอ้างถึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ขบวนการนี้มีทนายความและคนมีสีอยู่เบื้องหลัง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน